ไปสัมภาษณ์เขาไปอะไรกันอะ

อ้าวแล้วถามจริงเถอะว่าปันให้บอกสิลูก
ว่าไอ้มาร์ชอะแผ่นแผ่นแปะหน้าแมส

มันเป็นชะนีชัดเจน เขาเคยออกมาบอกแล้วไม่ใช่เหรอว่าเขาจะถอนออกมา ก็คือมันไม่ได้ถอนใครจะทำต่อก็ทำแต่

แต่ก็มีกระแสว่าทางค่ายจะเอานุ่มมาสจุธาวุฒิ

จากวินาทีนี้นางดังเหลือเกิน
นะฮะแล้วก็จะจับคู่นี้กลับมาเล่นซีรีส์ด้วยกันอีก
ก็มีข่าวลือว่าตอนนี้อดีตหวานใจได้ถอนตัวหลังจากทราบว่า
จะต้องเล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกัน
เจอหน้าน้องมาร์ชก็เลยอัปเดตเรื่องนี้
มาร์ทเองก็ยังไม่รู้เลยครับว่าปันปันถอนตัว
หลังทราบว่าต้องเล่นซีรีส์คู่กันผลงานคู่กันยังไม่มีเลยยัง

ชมว่าอีกฝ่ายเก่งนะแต่ก็ต้องยอมรับ
นางเป็นคนเล่นละครเก่งเล่นซีรีส์เก่งนะยายปันปัน
หากได้ร่วมงานกันก็ถือว่าตุ้นเองโชคดี

แล้วก็ใกล้วันรับปริญญาแล้วชวนปันผ่านโซเชียล

ซึ่งตนเองก็อยากให้ฝ่ายหญิงมาร่วมแสดงความยินดีด้วย
นางจะรับปริญญาแล้ว พูดเลยอย่างนี้

เราคิดว่าปันไปไหมเอางี้ดีกว่า

ก็วันดีคืนที่ว่าปานเนี่ยตอนซีรีส์จะ on air ฝากเลยหน่อย

กรุณาดูผลงานของหนูบ้างแล้วกันนะคะว่า
โอ้ก็ชัดเจนมาก

แล้วเราคิดว่าจะไปไหมอยากรู้จริง
แต่เพื่อนเขาคงเยอะคงจะแห่กันไปหรือเปล่า
ไปด้วยกันทั้งแก๊งของเขาอยู่แล้ว
อะเนาะนักกลุ่มฮอร์โมนอะ หนูถามว่าถ้าเป็นคุณแม่คุณแม่จะไปหรือเปล่า

มันไปคือเพื่อนเพื่อนเฮไหนเฮกันอะ

แต่เพื่อนคนอื่นมันก็รับปริญญากับพร้อมมาร์ชเยอะแยะ เอางั้นอย่าอย่า

ถ้าเพื่อนรับก็อาจจะไปในงานเพื่อนแล้วก็เจอ

อย่างนี้ นางชัดเจน
ก็เธอพูดว่าชัดเจนมันก็ไม่เอาแล้วก็ไม่เอา

ก็ใช่อะสิ นั่นแองจี้ไงคนละคนกับปันปัน
งจี้ต้องเราต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง

แต่เวลาบางครั้งเนี่ยคนที่รูปรักดี

คนเราเนี่ยนะต่อให้หน้าตาน่าเกลียดไง
แล้วมาอยู่ใกล้แล้วมีเสน่ห์มันมีดีกว่า

อย่าหลงรูปลักษณ์อีอ้วน

มันก็ต้องหลงเนอะหลงอะ
แล้วเสร็จแล้วนะพอไปเจอปั๊บนะก็
หันหน้ากลับมาพูด ทุกที เลยว่า งั้นงั้นน่ะ นี่ไง เออเออเออ เออ มันแล้วแต่ คน ใช่ ไม่แต่น้องมัดมันมีเสน่ ห์เป็น ผู้ชายมีเสน่ห์มาก โหก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่เรื่องอื่นล่ะ